อัปเดตเรื่องราวบนโลกโซเชียล ต่อเนื่องอีกหนึ่งครับ

เรื่องอะไรฮะ คุณลุงขับแท็กซี่
น้ำใจดีแล้วก็มีความ
เจนเทิลเมนมีความโอ้สกูล

ใช่นะ คะ อันนี้ เป็นเรื่องดีค่ะ เป็นเรื่องราวที่หญิงสาวชื่อว่าคุณโซ่เนี่ย เรื่อง ดีนี่มียังไง ฮะ
ได้ขึ้นแท็กซี่ทะเบียนมม้าชช้างแปดแปดสี่แปดกรุงเทพ
แต่ว่าปรากฏคุณลุงคนขับไม่คุ้นเส้นทาง
ก็เลยจอดรถแล้วก็หยิบแผนที่แบบกระดาษขึ้นมาส่อง
เราใช้แอปพลิเคชันในการนำนำทางนะคะ
แต่ว่าคุณลุงเนี่ยมืดแล้วเปิดกระดาษขึ้นมาเอาไฟส่อง

ใช่น่ารักแล้วยังไม่พอค่ะ
คุณลุง ถาม ว่า ปกติเนี่ยเคยนั่งมาเท่าไหร่ เนี่ย น่ารัก จัง
ครับ คุณโซ่ก็เลยบอกว่าประมาณ ร้อยยี่สิบ บาท
แต่ว่าวันนั้นมิเตอร์วิ่งไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เพราะว่าคุณลุงก็ต้องจอดดูแผนที่ด้วยไง

ปิดมิเตอร์ค่ะแล้วก็บอกว่าให้จ่ายเท่าที่เคยนั่งพอครับ
ทำให้คุณโซ่ใช่ประทับใจนะคะ
คุณส้มบอกไม่เป็นไร ปิดมิเตอร์แบบนี้
เลยจ่ายให้คุณลุงไปสองร้อยบาทเลย
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคุณลุงก็จอดรถเฝ้าอยู่หน้าบ้าน
รอคนเปิดประตูเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนกดไลค์เกือบ สามแสน ครั้งค่ะ
แล้วก็แชร์ต่อร่วม หกหมื่น ครั้ง

ขณะที่บางคนที่เคยนั่งรถคุณลุง
ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับโอ้คุณลุงน่ารักแบบนี้เราต้องตามหาตัวคุณลุงไหม
ตามหาค่ะไป ตามหาเจอสัมภาษณ์ได้ อ่า
แต่คุณลุงบอกว่าไม่ขอเปิดเผยหน้าไม่ออกสื่อ ครับ
นะ คุณลุงบอกคือไม่ได้อยากดัง
ใช่คุณลุงเนี่ยบอกประโยคสั้นบอกว่า
จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย อ๋อ

อันนี้ก็เป็นประโยคที่คุณลุงพูด

น่าจะเป็นแบบยุคนั้น ใช่ คุณแม่มินก็พูด แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย จงทำดี นะคะ ประมาณนี้ อ่าฮะ
ซึ่งคุณลุงเนี่ยเราทราบชื่อนะคะนายสมชัยศรีกิติชัย
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่วัย ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลถึงเรื่องราวนี้

ไม่เคยปฏิเสธผู้โดยสาร แล้วก็ใช้แผนที่แบบนี้มาตลอดครับ
ส่วนโทรศัพท์ก็เป็นแบบปุ่มกดรุ่นเก่านะคะเป็นฟีเจอร์โฟน
กดได้อย่างเดียวโทรได้อย่างเดียวโทรเข้ารับสาย
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณลุงบอกว่าไม่ใช่ว่าจะใช้แผนที่ตลอดนะ
เพราะว่าเส้นทางในกรุงเทพเนี่ยรู้เกือบ เก้าสิบเปอร์
มีเพียงร้อยละสิบเท่านั้นที่ไม่ค่อยคุ้นชิน
ก็ต้องหยิบแผนที่กระดาษขึ้นมาดูนะคะ

ซึ่งคุณลุงสมชัยก็เล่าต่อว่ากรณีปิดมิเตอร์ค่าโดยสาร
จะใช้ในกรณีที่หลงทางแล้วก็ทำให้ผู้โดยสาร
จ่ายในราคาที่เคยนั่งเนื่องจากเป็นความผิดพลาดของตัวเอง
ส่วนเส้นทางปกติที่คุ้นชินก็จะคิดราคาตามมิเตอร์ค่ะ
สำหรับกรณีที่จอดรถรอจนผู้โดยสารเข้าบ้านเนี่ยทำเป็นประจำ
โดยเฉพาะผู้โดยสารหญิงแล้วก็เป็นที่เปลี่ยว

เสียดายอยากเห็นหน้าคุณลุง เพราะฉะนั้น จำทะเบียนเอาไว้นะคะ ชช้าง มช แปดแปดสี่แปด กรุงเทพมหานคร

ใช่ คุณลุงบอกไม่อยากออก สื่อไม่อยากเห็นหน้านะคะ อืม

ประโยคต่อก็คือไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
อืมนะคะ
คือชอบเวลาที่คนทำอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามทำด้วยใจอะค่ะ
ทุกอย่างมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรจริงนะ
บางคนมองว่าขับรถแท็กซี่ก็เป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้ดูมีเกียรติมาก

ถ้าเราให้ค่าในอาชีพของเราให้เกียรติในอาชีพของเรา

ใช่ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
แล้วก็สาวขึ้นรถนี่สบายใจได้นะ

ส่งจนถึงบ้านและยังดูจนเข้าบ้านอย่างปลอดภัย
มีแฟนคลับคุณลุงเกิดขึ้นแล้วแน่นอน ใช่